มาแล้วมาแล้ว โอ้โหสวยมากครับ โผล่แล้วครับแหม
อุ้ยด้านหลังนี่เป็นสีแบบ แล้วก็แล้วก็ แม่มีชอบนั่น
ถ่ายรูปสวย
เปลี่ยนแล้วทำไม